วันนี้คุณผู้ชมจะพาไปรู้จักดินแดนแห้งแรงในถิ่นอีสาน
เขาเคยปลูกได้แค่มันสัมปะหลังอ้อยปลูกแบบยี่สิบปีก็ขาดทุนอยู่อย่างนั้น
แต่พอปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกพืชถาวรรายได้อย่างงามเลยจ้า
แต่ว่าเขาปลูกอะไรยังไงติดตามกับช่วง

จังหวัดมหาสารคามดินแดนอีสานที่เกษตรกรหันมาเริ่มปลูกต้นอินทพลัม
แค่เริ่มต้นคิดปลูกก็ถูกชาวบ้านหัวเราะแล้วว่าปลูกขึ้นเหรอลุง
แต่ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ
แปลงปลูกต้นอินทพรรมหนึ่งร้อยห้า
ต้นบนพื้นที่เกือบสองไร่
เช้าตลอดข่าวมาที่แปลงปลูกอินทพรรมที่เคยเป็นพื้นที่แห้งแรง
ดินปนทรายและมีความเค็ม
แต่ว่าปลูกมันแก้วเขาว่าก็หวานกรอบ
ปลูกมันสัมปะหลังก็ได้แป้งสูง
เอางี้ละกันเปลี่ยนมาปลูกอินทพรรมได้เงินแสนเลยนะครับ
ไร่นาเจริญอยู่ที่นี่เลยนะครับ
บ้านบัวแก้วตำบลเริงแฝกอำเภอกุฎรังจังหวัดมหาสารคาม
เจ้าของก็คือนายสำรองนาเจริญอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
ว่าแต่ทำไมลุงสำรองถึงเลิกปลูกมันสัมปะหลังล่ะครับ
มันก็ดีหรอกครับแต่ว่ามันได้ปลูกทุกปีนะ
รายได้ก็ ก็บ่สมที่เฮาเฮ็ดครับ บ่สม

ผมก็เลยอ่านอวยไปทางมาจังซี่นะครับ

ความรู้ในการปลูกในการดูแล
ศึกษามาจากอินเตอร์เน็ตล้วนครับ
ปลูกระยะแรกต้องหมั่นดูแลรักษา
เดินสำรวจแปลงทั้งเช้าและเย็น
เมื่อพบแมลงก็ต้องรีบทำลายทันที
ส่วนการรดน้ำได้เจาะบาดานด้วยพลังงานแสงอาทิตย์

เพื่อให้อินทพรรมได้น้ำอย่างสม่ำเสมอ
ในปีที่สามอินทพรรมเริ่มให้ผลผลิต
พร้อมขายแล้วใช่ไหมครับลุงสำรอง
กิโลละ สองร้อย บาทว่าซั่นมีรายได้เข้าครอบครัวปีนี้บ่คาดว่าว่าจะต่ำกว่า สองแสน บาทนะครับ อินทผลัม หนึ่งร้อยห้า ต้นได้ผลผลิตประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
โรงงานมารับซื้อในราคา สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม
มาลองคำนวณดูแล้วนะก็ได้ถึงสามแสนบาทเลยนะครับ
คาดว่าอีก เจ็ดถึงแปด ปีจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เต็มที่กว่านี้อีก
ปัจจุบันบ้านไร่นาเจริญก็เป็นแหล่งเรียนรู้
การปลูกอินทพรรมที่ได้รับความสนใจด้วยนะครับ
เกษตรกรที่เริ่มปรับเปลี่ยนพื้นที่
และสนใจศึกษาปลูกพืชถาวรอย่างจริงจัง
ก็ทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
มันดีตรงนี้แหละลงทุนทีเดียว ยาวเลยนะ
แล้วอินทพรรมเขามีประโยชน์ด้วยนะแล้วราคาก็ดีด้วย
ก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มเนอะ